สำหรับการจากไปของตลกฝีมือคุณภาพอเด่นดอกประดู่นั่นเองค่ะ
และเมื่อวานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าโอ้โหบรรดาศิลปินนะคะ
แล้วก็เพื่อนนะคะร่วมวงการที่รักอเด่นค่ะ
เดินทางกันไปแน่นวัดเลยทีเดียวค่ะ
ตุลาคมค่ะทางญาติก็ได้นำร่างของนายบรรพฤษวีรรัฐ

หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของอเด่นดอกประดู่นั่นเองค่ะ
มีการทำพิธีรดน้ำศพและประกอบพิธีทางศาสนา
ที่สาราแปดวัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรกรุงเทพนั่นเองค่ะ
โดยมีทางครอบครัวนะคะก็คือภรรยาเนี่ยคุณแม่ตือนะคะ
รวมไปถึงน้องก๊อฟนะคะคือลูกสาวคนเดียวของอเด่นแล้วก็ญาติญาติค่ะ
รวมไปถึงเพื่อนพี่น้องศิลปินตลกเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันล้นศาลาค่ะ
เพื่อที่เดินทางมาส่งอเด่นเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ตามภาพเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอาเป็ดเชิญยิ้ม
พี่เด๋อดอกสะดาวพี่ถั่วแระเชิญยิ้ม
ดูดอกกระโดนนโย่งเชิญยิ้มพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
พี่โยกเยกเชิญยิ้มแล้วก็ลุงรงจตุลงนั่นเองค่ะ

สดใสรุ่งโพทองพี่โอบะเสียงเนินและอีกมากมายค่ะคุณผู้ชม
ตามภาพเลยนะทุกคนมากันล้นวัดจริง
ส่วนทางด้านแม่ตือภรรยาของอเด่นก็ดูแลกันและกัน
จนถึงช่วงนาทีสุดท้ายของชีวิตนะคะ

บอกว่าในช่วงที่อเด่นมีชีวิตอยู่
อาเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะ
ในช่วงที่มีชีวิตอยู่อเด่นเวลาอาบน้ำเนี่ยยังร้องเพลง

เป็นเพลงรายการของคุณอานั่นเอง

ไปสบายแล้วลูกเมียก็ไม่ได้ลำบากอะไร

และด้วยความว่าเลือดศิลปินเนาะรักมากเลยในการอยากเล่นตลก
ก็มักจะพูดกับอาถั่วแระเชิญลิ้มบ่อยครั้งนะคะ
บอกว่าเมื่อไหร่จะเอาอาไปเล่นตลกอีก
เดี๋ยวเราไปฟังแม่ตือเปิดใจเล่าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ก่อนจะเสียนะเวลาแกอาบน้ำเช็ดตัวเนี่ย
แต่อย่าร้องเพลงไม่ร้องไม่รู้อยู่เลยนะ

เขาจะบอกเมื่อไหร่จะคุณไปเล่นด้วยสักที
เหมือนอยากเล่นอะ

นึกออกเลย เพราะว่าคุณ อาแกแบบรักงานวงการ บันเทิงจริงๆนะใช่ค่ะ อืม

ก็คลุกคลีคอยส่งข้าวส่งน้ำ

บอกเล่าความรู้สึกถึงการสูญเสียในครั้งนี้นะคะบอกว่าอเด่นดอกประดู่เนี่ย
เปรียบเสมือนคนในครอบครัวแล้วก็เป็นอาจารย์ที่เคารพรักกันนะฮะ
จากกันครั้งนี้จากกันแค่เพียงกายค่ะแต่ว่าใจเนี่ยยังผูกพันกันเสมอ
พร้อมกับสัญญาว่าจะดูแลครอบครัวให้ได้มากที่สุดด้วยค่ะ
ในระหว่างที่ พ่อเขาเกษียณอายุเนี่ยเรากลับเข้าไปดูแลเจือจุนเออไป
ดูแลครอบครัวมันเหมือนมันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันในประมาณนี้ครับ
ป๊าไปอยู่พบภูมิที่ดีนะป๊าไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงลูกเลยนะ
ทางนี้ทุกคนที่เป็นญาติของ ป๋า จะดูแลกันจนถึงที่สุด
แล้วก็เรียกว่าเติบโตกันมาค่ะก็คือ อาเด๋อดอก สะดาว ทิ้งกันเข้าตลอด นะ
แล้วก็อาดูดอกกระโดนโอ้โหเด่นดูเด๋อ
คือดังมากเมื่อก่อนคุณผู้ชมนะคะ
ก็ได้เผยถึงเหตุการณ์ในการสูญเสียครั้งนี้นะคะ
ว่ารู้สึกตกใจมากที่พี่ชายคนสนิทเนี่ยจากไปเร็วขนาดนี้ค่ะ

พร้อมยกย่องว่าอเด่นเนี่ยเป็นศิลปินที่น่าเคารพตลอดไปเลยค่ะ

เพราะว่าแกเป็นอาจารย์ของเราเป็นเหมือนพ่อเหมือนทุกอย่าง
สอนเราอะไรเราเป็นครูเราอะไรเราพี่เด่นนะ
แม้กระทั่งตั้งชื่อให้ พาพาไปตั้งชื่อ
ที่ไทยรัฐ แม่ช้อยนางรำตั้งให้ ดูดูดีสองคน
เพราะครอบครัวพี่เด่นกับครอบครัวผมเนี่ยจะสนิทกันมาก
จะนัดทานข้าวกันอะไรกันเป็นประจำ
ก็รู้สึกตกใจหน่อยไม่นึกเลยว่าแกจะไปไวขนาดนี้
เพราะว่าเราก็รักกันเคารพกัน
เพราะพี่เด่นนี่ก็เหมือนกับครูบาอาจารย์ของผม

ต้องบอกว่าอเด่นเนี่ยแกผูกพันกับไทยรัฐของเรามากนะคะ
ตั้งแต่ยุคแบบป๊ากัมพลหนังสือพิมพ์คุณผู้ชม
แล้วก็งานไทยรัฐทีวีเนี่ยมาช่วยตลอดเลยนะคะ
คุณผู้ชมแล้วก็ขอนิดนึงนะคะย้อนกลับมาค่ะ
ในช่วงที่พี่น้องศิลปินสัมภาษณ์อยู่นั้นนะคะ
พี่ถั่วแหละคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมานะคะ
พร้อมกับเผยภาพเลยคุณผู้ชมดูหน้าจอเลยค่ะ
ภาพนี้เลยนะคะ เลขฝาโลงนะคะของพี่เด่นดอกประดู่
ของอเด่นดอกประดูกเนี่ยแหละค่ะชัด
ชัดเต็มแล้วแต่วิจารณญาณเลย

เลขหนึ่งดิฉันมองเป็นเลขสองกับเจ็ด
อ่าแล้วแต่เลยนะคะ
แล้วก็ติดตามได้นะคะเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐ
ก็ทำข่าวของอเด่นทุกวันเลยนะคะ
เพราะว่าด้วยความรักแล้วก็คิดถึงคุณอาจริงเลยค่ะ

ก็ศิลปินตลกผลงานต่างมากมาย
ก็ยังอยู่ในความทรงจำเราเสมอเลยนะคะ